พูดถึงวันคริสต์มัสหลายคนบอกว่านึกถึงเพลงนี้ลอยมาตลอดเลย

กาสต้องมาเพลงต้องมีที่สำคัญเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็ม

เทศกาลแห่งความสุขวันคริสต์มัสหลายคนเนี่ยบอกว่าก็วันที่ ยี่สิบห้าไงวันคริสต์มาส
แต่สำหรับแม่แพทย์นับประพาคนมีความรักแบบนี้เทศกาลไหนเขาก็มีความสุขค่ะ
ก็แต่งเต็มไปเลยห้าวันไปเลย
เจ็ดวันห้าวันไปเลยนะคะทั้งสัปดาห์คุณผู้ชมค่ะฟังไม่ผิดค่ะ
คริสต์มัสมีตลอดทั้งอาทิตย์จ้ะแม่แพทย์บอกเลยชุดมีมาเยอะ

ก็เลยตั้งใจว่าทุกเทศกาลต่อจากนี้นะ
ฉันจะจัดคอสตูมให้ตรงธีมทุกวันตลอดหนึ่งสัปดาห์ก่อนวันจริง
สมมุติอย่างที่บอกไปวันนี้วันคริสต์มัสยี่สิบห้าธันวาใช่ไหม
แพทย์กับน้องเรสซิ่งเราเห็นเขาแต่งชุดคริสต์มัสกันมาหนึ่งอาทิตย์แล้วคุณผู้ชม
ตั้งแต่วันที่ไม่ธรรมดาถูกต้อง
เอฟซีก็จะได้เห็นเป็นไอเดียในการแต่งตัวตามกันเนาะ
แล้วก็เผื่อดูสถานที่ไปถ่ายรูปเช็คอินกันนะฮะ
ก่อนหน้านี้เป็นเดสสีแดงสดใสท่ามกลางหิมะโปรยปลาย
นี่เป็นไงอันนี้เป็นร้านอาหารแถวเรียบทางด่วนนะลองไปดู

เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการโพสต์ทงโพสท่าของแม่แพทย์หน่อยจ้า
คืออย่างนี้ เดี๋ยววันคริสต์มาสคือวันเสาร์
แล้วเรามีชุดเยอะมากทั้งจากแบรนด์จากการซื้อจากอะไร

ถ้าเราใส่เสาเลยวันเดียวคนก็จะซื้อไม่ทัน

เราเราจะเป็นอย่างนี้ตอนตอนช่วงตรุษจีนก็เป็น
ใส่ทั้งอาทิตย์ก่อนวันตุดจีน

ลงจากรถก็ต้องบอกแม่ต้องใส่หูกวางก่อน

แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ

เตรียมพร้อมมาหนึ่งสัปดาห์นะคะ
ไม่ได้มาแค่คนเดียวมาพร้อมกับเฮียเลสซิ่งด้วย

จับตาดูให้ดีแพทย์นับประพามาอีกแล้ว